ชมเขาดาวน์ตอนนี้วันที่สามสิบเอ็ด สามสิบ สามสิบเอ็ดพรุ่งนี้

วันแห่งความหวังเราก็พาคุณผู้ชมไปหาข้อมูลกันหน่อยนะคะ

ไปดูต้นตานศักดิ์สิทธิ์ที่น้องจิกไม่ใช่ปัตตานี
โคราชนครราชศรีมานะคะ
ชาวบ้านก็บอกว่านี่แหละค่ะต้นตานที่นี่ศักดิ์สิทธิ์นักแหล่
ทีนี้สิ่งที่พกมาด้วยนอกจากทูบเทียนแล้ว
คุณเห็นกระโปรงแป้งไหมกระป๋องแป้งสีฟ้าเมื่อสักครู่
ยี่ห้อหนึ่งยี่ห้อหนึ่งแปลว่าใส่ใจ
รูปได้คลำได้รูปได้คลำได้ทีนี้ต้นตานเนี่ยมันมีที่มาค่ะ
ชมความงานของสะพานไม้

แล้วก็มีต้นตาล้อมรอบสักประมาณยี่สิบต้น
นักท่องเที่ยวเดินไปใกล้ไปสังเกต
มันมีตัวเลขสามตัวตรงแล้วเอาตัวเลขเนี่ยมาซื้อรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาล
ถูก ได้เงินนับแสนบาทหลังจากนั้นชาวบ้านเขาก็เลยเชื่อกันนะคะ
แห่มากราบไหว้แห่มาขอโชคแห่มาขอลาบเป็นจำนวนมาก
เพราะเขาเชื่อว่าต้นตาลเนี่ยศักดิ์สิทธิ์น่าจะมีดวงวิญญาณของขุนหมื่น ขุนหมื่น
ผู้เคยเป็นกำนันกำนันในอดีตมาให้โชคคนในหมู่บ้าน สิงอยู่ในต้นตาล
อ๋ออีกหนึ่งที่นะคะอาสมฤษีเนรจุดนี้คนเข้าไปเยอะเหมือนกันนะคะ
เข้าไปทำไมไปกราบพ่อปู่ฤษีพรหมเมษ องค์อินทรานาคาราช
เข้าไปถวายน้ำแดงไปไหว้กุมารเจ้าสัวเหงเสี่ยงเซียมซีอะไรกันเยอะ
แล้วก็มีการลอดท้องช้างด้วยเนี่ยนะคะ
นอกจากหลังทำบุญแล้ว
เขาก็บอกต้องไปส่องเลขเด็ดกันสักหน่อย
ไปดูหยดน้ำตาเทียนสีแดง

นี่สติ๊กเกอร์สีแดงหรือเปล่า
ไม่ใช่เขาไปบอกเป็นน้ำตาเทียน
แต่มันชัดมากเลยนะคะอ่านเอาเองเนี่ยนะคะ
นอกจากนี้ประชาชนที่มาอาสมฤษีเนรแห่งนี้
ร่วมพิธีอาบน้ำมนต์เพื่อความเป็นสิริมงคลแก่ครอบครัวด้วย
ให้คุณผู้ชมดูผ่อนคลายคลายเครียดหลังจากที่เราอ่านข่าวเครียดติดต่อกันมาหลาย ข่าว ใช่
ก็ดูกันเอาเองค่ะคุณผู้ชมดวงใครดวงมัน
ตาดีได้ตาร้ายเสียเสียน้อยเสียมากเสียยากเสียง่ายไม่รู้นะคะ
เดี๋ยวไปวัดดวงกันคือหนึ่งที่จะถึงนี้หนึ่งพฤศจิกายนค่ะ